คู่นี้ก็มีกระแสดราม่าเหมือนกันกับบัตรคอนเสิร์ต
เมื่อหลายปีที่แล้ว
ปีที่แล้วกำลังจะพูดหลายอะไรล่ะ
ปีที่แล้วเรื่องมารูนไฟจำกันได้นี่กลับมาอีกเหมือนกันคุณผู้ชมแต่ไม่ใช่เจ้าเดิม
อันนี้เป็นเจ้าใหม่โดนดราม่าก็คือน้องเจเจกฤษณภูมิกับสาวต้าเหนิง
เขาไปดูคอนเสิร์ตแล้วต้องบอกเลยว่าบัตรฟรอนโดอีกแล้ว
แล้วถ่ายรูปกับศิลปินมาด้วยแล้วคนที่ซื้อบัตรไม่ทันมันก็ไม่โอเคสิคะ

นี้ก็ช่างสัญหาตลอดเลย ต้องบอกเลยว่าความดราม่าไม่เข้าใครออกใครนะคะ
โดยเฉพาะโลกโซเชียลเนี่ยเกือบจะลุกเป็นไฟนะดราม่าช่วงข้ามคืนเลยทีเดียว
มันมีภาพของสามนักแสดงวัยรุ่นนะคะร่วมเฟรมอยู่กับศิลปินเกาหลีวงไอคอนคุณ
เขาเพิ่งเดินทางมาเปิดคอนเสิร์ตใหญ่ที่ไทยนี่แหละ
พร้อมกับข้อสงสัยกับบัตรเข้ามาที่มีที่นั่งติดกันถึงห้าใบ
เช่นเดียวกับแฟนสาวอย่างน้องต้าเหนิงฮะ
ล่าสุดเธอเองก็ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองเหมือนกัน
ตอบไปตอบมามันไม่จบไงเพราะคนก็ยิ่งจี้จี้
เธอก็ถามแล้วเข้าใจว่ามันต้องมีอารมณ์บ้าง

มันเหมือนยิ่งเธอยิ่งเธอตอบเท่าไหร่คุณ
ยืนยันนะคะว่าบัตรที่ได้มาเนี่ยเธอได้มาจากพี่ที่รู้จัก
ซึ่งเจ้าตัวไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินเองนะครับ
พร้อมทั้งขอโทษด้วยหากว่าทำให้เรื่องราวในครั้งนี้
มันดูวุ่นวายไปกันใหญ่ค่ะ
มันมีหลายอันที่คน
แบบเข้ามาว่าเข้ามาว่าเราตอนแรกก็เลยจำเป็นต้องอธิบายออกไป
ตอนแรกมีคนบอกว่าเราได้บัตรเป็นแบบ ห้าใบ
ซึ่งตอนนั้นมีคนมาถามว่านั่งติดกันห้าคนเลยเหรอในรู

คนค่ะ แต่ว่ากระบวนการที่ได้บัตรมาเนี่ย

ก็ที่หนูตอบแฟนคลับอะหนูบอกว่าหนูไม่ได้กดเองหนูบอกแต่หนูว่าได้มาแต่หนูไม่ทราบว่ากระบวนการที่ได้มาเพราะหนู

แบบไปถ่ายรูปหลังเวทีด้วยอะไรอย่างงี้
อันนั้นก็อาจจะมีส่วนเป็นอย่างนั้น

โดนชวนจากพี่ที่

คนรู้สึกไม่ดีก็เลยออกมาขอโทษตอนแรก

ออกมาอธิบายตอนแรกอะเครียดมากตกใจมาก
ไม่รู้ว่าแบบเพราะว่ามีคนบอกว่าหนูแบบ

อย่างที่หลายคนด่ากันไปว่าอย่างนั้นนะคะ
ต้องบอกว่าน้องเนี่ยบอกเลยว่าซื้อบัตรนะจ๊ะ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้นั่งกดนั่งซื้อด้วยตัวเอง

แต่ว่าก่อนหน้านี้มีการตอบไปไงแฟนคลับก็ไปจี้ไง
กดซื้อทันยังไงเธอกดซื้อทันยังไงเธอพูดมาสิ